ในครั้งพุทธกาลพระภิกษุยังมีจำนวนน้อยและต่างก็มีภาระต้องจาริกไปยังถิ่นต่างๆเพื่อสั่งสอนพระธรรม
พระภิกษุจะรวมกันอยู่ประจำที่ก็เฉพาะในฤดูฝนเพราะไม่สะดวกในการเดินทาง
ต้องผ่านไร่นาซึ่งได้ไถหว่านเพาะปลูกไว้ทั่วแล้วอาจเหยียบย่ำนาข้าวชาวบ้านเสียหาย
จึงได้มีพุทธบัญญัติให้พระภิกษุอยู่ประจำที่จนกว่าจะหมดหน้าฝน
วัดแรกในพุทธศาสนาที่รู้จักกันดีก็คือวัดพระเชตวันมหาวิหาร
ซึ่งท่านอนาถบินทิกะเศรษฐีซื้อที่ดินจากเจ้าชายเชษถวายเป็นที่ประทับ
แต่วัดในสมัยพุทธกาลก็เป็นเพียงที่พักชั่วคราวเท่านั้นเอง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำ